ในไทยยังมีสถานที่ให้ค้นหาอีกมากนะครับ
นี้ก็จะมีการกระตุ้นหลายกิจกรรม
หนึ่งในนั้นก็คืองานไทยเที่ยวไทย
ครั้งนี้ประชาชนยังให้ความสนใจกันอย่างคึกคัก
ว่าตัวเลขจากการท่องเที่ยวจะทะลุเป้าหมายที่วางเอาไว้
ติดตามได้จากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
บรรยากาศในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สี่สิบ
จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเที่ยวนี้ถูกชัวร์
มีผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
เข้าร่วมออกบูธกว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บูธ
ทั้งบริษัททัวร์โรงแรม ร้านอาหาร
สายการบินบริการรถเช่า
จัดโปรโมชั่นกันแบบลดกระหน่ำ
อีกหนึ่งปัจจัยที่จะกระตุ้นให้คนหันมา

ก็คือโปรโมชั่นของบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ
ที่มีการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สาม เดือน หก เดือนไปจนถึง สิบ เดือน

คิดเป็นร้อยละเก้าสิบของการใช้จ่ายผ่านการท่องเที่ยวค่ะ
ราคามีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อบริการ
ด้านการท่องเที่ยวของประชาชนเป็นอันดับต้นค่ะ
ก็คงดูเรื่องของราคาก่อนนะครับ
แล้วก็ความน่าเชื่อถือของแต่ละทัวร์ครับ
ว่ามันน่าเชื่อถือยังไงครับ
ตัดสินใจด้วยราคาเป็นหลักนะครับ
แล้วก็รวมถึงสถานที่ใหม่โรงแรมใหม่
ก็ราคาสูงกว่าที่นี่ประมาณ สามสี่พัน บาทเลย

โมชั่นที่น่าสนใจจองได้เฉพาะในงาน
ไปเชียงใหม่ ปาย หรือกุ้ยหลินเมืองไทย
เกจทัวร์ไม่รวมค่าเดินทาง สาม วัน สอง คืน
เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
พร้อมมีส่วนลดไปประเทศญี่ปุ่นกว่า ห้าพัน บาท
พร้อมของแถมภายในงานอีกด้วย
นายประสิทธิ์เจียวกกประธานกรรมการบริหารมันดาวีทัวร์
มองว่าไตรมาสสุดท้ายของการท่องเที่ยวจะดีขึ้น
เติบโตร้อยละห้าถึงร้อยละสิบเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่ผ่านมา
หลายเรื่องนะหนึ่งก็คือหนึ่งเรื่องภาครัฐที่จะสนับสนุน
ถ้าภาครัฐกระตุ้นเช่นลดภาษีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็การส่งเสริมที่ถูกทางตอนนี้ก็คือให้เที่ยวข้าม
ภูมิภาค อันเนี้ยมันจะเป็นเครื่องที่ทำให้การใช้จ่ายมากขึ้น และคนไปเที่ยวได้มากขึ้น ก็น่าจะโต ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่านะ ความคึกคักของงานไทยเที่ยวไทยยังสะท้อนให้เห็นถึงกำลังซื้อ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวว่ายังดีอยู่
อดคล้องกับข้อมูลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยว
ไม่ต่ำกว่า สองล้านห้าแสนแปดหมื่น ล้านบาท
ทะลุเป้าหมายเดิมที่เคยตั้งไว้อยู่ที่ สองล้านสี่แสนล้านบาทค่ะ
ท่องเที่ยวก็เติบโตทั้งในส่วนของจำนวนแล้วก็เติบโตในส่วนของรายได้
และที่น่าสนใจก็คือว่าการเติบโตของรายได้นั้นสูงกว่าการเติบโตของ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาซึ่งแสดงเห็นถึงการพัฒนา
นะครับการปรับโครงสร้างเที่ยวไปสู่กลุ่มคุณภาพมากขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไหลเข้าประเทศแล้ว
กว่า ยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่นคน
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ขณะที่รายได้จากนักท่องเที่ยวไทยอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
จากนักท่องเที่ยว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านคนต่อครั้ง
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน